คุณผู้ชมคะขอตามต่อหน่อยเรื่องของลุงพลนะคะ
นายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่คือที่ต้องตามเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้มีหลายเรื่องที่เป็นมรสุมรุมร้าวลุงพล
และเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะฟังคำชี้แจงอยากจะฟังคำตอบจากลุงพล
โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาค ครับ
ในการไปเทพื้นปูนในพื้นที่สำนักสงฆ์
สำนักสงภูหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
คือมันมีประเด็นที่ว่าเปิดรับบริจาคไปแล้วก็มีการชวนชาวบ้านกกอก
ให้มาช่วยกันถือว่าได้บุญทำบุญแล้วก็มีการจ้าง
ชาวบ้านบอกว่าไม่เอาค่าจ้างรายวันก็แล้วกัน
ก็ให้ลุงพลเอาค่าจ้างของชาวบ้านเนี่ยไปถวายพระดีกว่า
แต่พระท่านบอกว่ายังไม่ได้รับเงินตรงนี้เลยประเด็นนี้แหละ
มันก็เลยเป็นประเด็นที่ลุงพลจะต้องชี้แจงนะคะลุงพลบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
คือเรื่องนี้เนี่ยได้นำเงิน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านพร้อมรายชื่อของชาวบ้าน
ที่มาออกแรงช่วยกันทำพื้นสาราแล้วนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนำเงินไปให้กับชาวบ้าน
พร้อมกับเซ็นชื่อรับเงิน ซึ่งก็รู้ว่าชาวบ้านนำเงิน
ไปถวายทำบุญให้กับพระสมบัติครับซึ่งก็มีรายละเอียดแบบนี้
ค่าแรงของชาวบ้านวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เจ็ดพันแปดร้อย บาท
วันที่สามสิบพฤศจิกายน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาท
วันที่สามธันวาคมทำงานครึ่งวันค่าแรงของชาวบ้านเป็นเงิน สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท
นอกจากนี้ยังมีค่ารถเข็นพระสมบัติ สองพันแปดร้อย บาทเดี๋ยวฟังลุงพลแจกแจงหน่อยค่ะ
ผมเพิ่งจะให้เงินกับทาง เมียผู้ใหญ่บ้านไปเมื่อคืน
ค่าแรงของชาวบ้านที่แรกชาวบ้านว่าจะให้ผมให้เอง
ผมก็เลยนำเงินนำเงินดังกล่าวนะแม้กระทั่งเงินค่ารถเข็นพระอาจารย์
ไปมัดจำผงฟอร์ฮาร์ดเพราะว่าเราไม่ได้มีการเบิกเงินอืม
ก็เลยใช้เงินตรงนั้นไปมัดจำประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับ
ก็ชาวบ้านก็เข้าใจว่าผมยังไม่ถวายพระอาจารย์มันก็เลยเป็นประเด็นครับ
จำนวนเงินเท่าไหร่คะ วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา
กับสามสิบพฤศจิกาแล้วก็สามธันวา ยี่สิบเก้าเนี่ยเจ็ดพันแปดร้อย
แล้วก็สามสิบพฤศจิกาเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดเอ่อ
หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็วันที่สาม
ธันวาคมเขาทำงานครึ่งวัน อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท
มอบให้เมียผู้ใหญ่ไปเมื่อคืนแล้วก็ค่ารถเข็นพระอาจารย์อีกสองพันแปดร้อยบาท
ครับซึ่งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าทางชาวบ้าน
พระอาจารย์ให้คำแนะนำว่า ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มเนี่ย
เข้าไปถามพระอาจารย์พระอาจารย์เลยบอกว่าให้ผมเนี่ย
เอาค่าแรงให้ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาจะทำบุญกับอาจารย์หรือไง
ก็ให้เขาไปทำเองอะไรประมาณนี้ผมก็เลยได้มอบเงินส่วนนี้ให้เมื่อคืนครับ
นี่ค่ะลุงพลก็เลยแจกแจงว่าก็คืนเงินให้กับผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเอาไปคืนให้กับชาวบ้านถ้าเกิดจะถวายพระก็ให้ชาวบ้านถวายเอง
แบบนี้นะคะ เอาไปให้เมื่อคืนใช่ไหมฮะ
แต่ว่าที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหก็ลงแรงกันไปแล้วไม่เอาค่าแรงเนี่ย
ถวายวัดเนี่ยมันเดือนกว่าแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เนี่ยค่ะก็ตั้งแต่ทำงานกันเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอะนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะชาวบ้านก็รวมตัวกันนำค่าแรงจากการขุดดินที่วัดภูหลวง
ตั้งเป็นต้นกันก็คล้ายกับต้นกระถิ่นผ้าป่านะคะ
นำไปถวายให้กับพระสมบัติค่ะนี่ค่ะอืม
สมบัติประธานสำนักสงภูหลวงนะคะ สองหมื่นหกพัน บาท
คือชาวบ้านบางคนเขาก็รับค่าแรงครับ
บางคนก็ไม่รับค่าแรงก็ถวายพระท่านไป
ชาวบ้านก็บอกกับทีมข่าวว่าปัจจัยที่นำมาถวายพระในวันนี้

ไม่ใช่เงินของลุงพลไม่ใช่เงินจากแฟนคลับของลุงพล
ที่ผ่านมาก็ให้เกียรติลุงพลเป็นสะพานบุญ
แต่พอรู้ว่าโอ้โหทำงานกันไปเป็นเดือน
ยังไม่ถวายพระสักทีชาวบ้านก็เลยตัดสินใจว่า

เดี๋ยวจะรวบรวมไปถวายพระท่านเอง

ก็มีแบบเขาก็บอกว่าเขาเคยจ้างค่าแรงก่อนอยู่เนอะค่ะเนอะ
เขาก็บอกว่าให้ค่าแรงแล้วก็เออให้ค่าแรงก็เอา
ชาวบ้านต้องชาวบ้านต้องรับเขาก็พูดอย่างนี้

แล้วเราก็รับวันนี้ตั้งนานค่ะ
ได้วันนี้ค่ะค่าแรงแล้วก็จะไปถวายพระอาจารย์สมบัติ
วันนี้ก็เลยแบบว่ามาเซ็นรับชื่อคนที่ไปทำงานวันนั้น
เราก็รับรับก็เราเราก็ไปทำบุญนะคะ
ตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มแรกที่ไปทำ
ที่แรกที่ที่เราตัดสินใจว่าให้ให้เขานำไปถวายเองคือหนึ่ง
เราก็ให้เกียรติเพราะว่าเงินมาจากเขานะคะ

ไว้วางใจด้วยแหละถึงไปถวายเถอะ
พวกเราไม่มีปัญหาส่วนของพวกเราที่ไม่รับนะ
จนถึงป่านนี้เพิ่งมารู้ค่ะว่าพระอาจารย์ยังไม่ได้รับ
พวกเราก็เลยต้องถามว่ามันยังไง
บางคนก็รายชื่อหายก็มี
หายก็หายแบบไปสามวันแต่เห็นแค่หนึ่งวันเห็นแค่สองวัน
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน

จุดครั้งแรกมีนะคะจุดครั้งแรกมี
ถ้าถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ท่าน เมียเมียหมอปลาแล้วก็มีทนายโนบิอยู่ด้วยตอนนั้น
วันที่เขามาเคลียร์กับชาวบ้านกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
อันนั้นคือคุยไปแล้วแสดงความประสงค์ไปแล้ว
ใช่คือเขาน่ะมาบอกเราแล้วว่าเราต้องรับนะอย่างนั้นอย่างนี้

เราก็คิดว่ามันเรียบร้อยไปแล้วไง
แต่เรามารู้ทีหลังอ้าวพระอาจารย์ยังไม่ได้เลย

ซึ่งเรามาถามว่าแต่มันไม่ได้เป็นความจริงเลย

ด้านพระสมบัติประธานสำนักสงภูหลวงก็ได้กล่าวต่อ
ชาวบ้านกกอกที่นำปัจจัยไปถวายว่าอย่างไร

ทุกทีเวลามีกฐินพระป่ามา

อาตมากัน คือว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้าง
ว่าบ่ได้บ่ได้อยากถือเงินบ่ได้อยากนั่น
มีฟ้าเฮ็ดฟ้าสร้างให้มันเบิด
ถ้าบางทียังยังสลายสละ
เริ่มแรกก็ไม่ได้คิดว่าสิสร้าง ก็เพียงแต่ว่าคิดว่าอนุรักษ์ไม้ไว้
เจตนาคือว่าบ่อยากสร้างอย่างดอก แต่แต่เวลามีเงินมาแล้วก็บ่อยากสร้างกัน
บ่อยากสร้างก็ต้องต้องได้สร้างว่ามีเงินมา
ถ้าสมมุติค่อยรับไปบัดเกิดค่อยเอาไปใช้ตัวที่บ่ใช้ในในที่ว่าบ่แม่นกิจของสงฆ์
ที่ค่อยรับรับแทนรับแทนตัวแทนรับแทนคณะสงฆ์เพราะว่า มีคำคำนึงว่าอนุเคราะห์ เพราะว่ามันเป็นเงินของเงินค่าแรงของเจ้า
มันจะมีเจตนาให้ทำบุญ สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล
หากสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนั้น
จงเป็นเหตุเป็นภาระเป็นปัจจัย
ให้โยมทุกคนมีความสุขความเจริญ
นึกคิดสิ่งใดถ้าบ่ผิดทำนองของธรรม

จงพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ก็ ชาวบ้านก็เอาเงินไปถวายเรียบร้อย นะทุกผู้ชมครับกรณีที่ชาวบ้านกกอกเข้าชื่อกันนะฮะสี่สิบกว่าคนยื่นเรื่องต่อทาง อำเภอ ใช่ค่ะ
ดงหลวงเนี่ยขอให้ช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าถูกกลุ่มยูทูบเบอร์คุกคามละเมิดสิทธิ์กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกมาตามติดชีวิตลุงพลอะไรแบบนี้
แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยออกมาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งความแตกแยก
แตกสามัคคีในหมู่บ้านให้กับลูกบ้านบ้าง
คือมีหนึ่งในชาวบ้านกกอกบอกว่า

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านกกอก
ไม่เคยมาเหลวแลแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน

หรือว่าเรื่องค่าแรงชาวบ้านร่วมกันสร้างสารา

แล้วค่าแรงไม่เอาไปถวายวัดเนี่ย
ทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่มาช่วยเคลียร์ปัญหาให้อะไรให้แบบนี้
เดี๋ยวผู้ใหญ่นิ่มเขาจะชี้แจงนะฮะแต่ว่าชาวบ้านคนหนึ่ง
เอาเป็นว่าบางส่วนกันแล้วกันนะอย่างคนหนึ่งที่เราคุยด้วย
เขาบอกว่า คือยืนยันว่าชาวบ้านไม่ได้ก้าวก่ายสิทธิ
เมิดสิทธิ์ของผู้ใหญ่บ้านนะค่ะคือผู้ใหญ่นิ่มจะไปเป็นยูทูบเบอร์
จะไปเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ใหญ่นิ่ม
แต่อีกมุมนึงเนี่ยต้องอย่าลืมว่าผู้ใหญ่นิ่มคือผู้ใหญ่บ้าน
มีหน้าที่ต้องดูแลทุกสุขของลูกบ้านออกมาปกป้องลูกบ้าน
ไม่ใช่ ถึงเวลาก็จะบอกว่าต้องวางตัวเป็นกลางเป็นกลาง
คือยังไงก็ต้องดูแลชาวบ้านด้วยว่าเออเขาต้องการแบบไหนอะไรยังไง
ผู้ใหญ่มีเหตุผลอะไร ที่ พูดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจก็คือ
ไม่ค่อยจะเหลวแลพวกเราเท่าไหร่เพราะชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงกันเอง
มีปัญหากันเอง จากการที่ มีชาวบ้านบางส่วนที่เขาไม่เห็นด้วย
ที่พวกเราเข้าไปโรงเรียนที่อำเภอเขาเป็นผู้นำเรา
ถ้าเปรียบก็คือเป็นพ่อของเรา ค่ะเราเป็นลูก

ในช่องว่าข้ามหน้าข้ามตา ไม่ปรึกษาอะไรซึ่งเราปรึกษาทุกอย่าง
ในส่วนของชาวบ้านก็อยากให้ผู้ใหญ่ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
ออกมาพูดสักหน่อยว่าอย่ามีปัญหากันไม่ใช่พูดเฉพาะในช่องยูทูปของตัวเอง
ซึ่งชาวบ้านทุกคนไม่ได้ดูเหมือนเหมือนโทรทัศน์นะคะ
ก็ต้องอย่าลืมว่าผู้ใหญ่คือผู้นำจะทำอะไรก็ได้
แต่ต้องคิดอยู่เสมอว่าผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่บ้าน
ทำยูทูปก็ไม่ได้ห้ามค่ะก็ออกมาปกป้องลูกบ้านบ้าง
คือเราไม่ได้หมายความว่าให้มาเข้าข้างเรานะคะ
แต่ก็ผู้ใหญ่เป็นกลางเราเข้าใจ แต่อยากให้ผู้ใหญ่แสดงให้เราเห็นบ้างว่าผู้ใหญ่เป็นกลาง
อ่านี่ฮะอันนี้ ชาวบ้านที่สะท้อนมานะคืออยากให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นกลางอะแหละค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกลางเนี่ยถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าอยากให้ไปลองมุมของเขาด้วยนะครับ
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่นิ่มนะฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวบอกว่าโอ้โหเนี่ยผู้ใหญ่บ้านถึงกับตัด
เพราะว่าน้อยใจจะลาออกจากตำแหน่งแล้วนะไปเปลยกับลุงพลด้วย
แต่ลุงพลเขาบอกว่าเขาไม่เคยคุยกับผู้ใหญ่บ้านคุยกับผู้ใหญ่นิ่มในเรื่องนี้เลยนะฮะ
เพราะว่ายังไม่มีเวลาส่วนตัวจะได้คุยกัน
ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามไม่ค่อยเข้ามาที่บ้านผมนะครับไม่ค่อยเข้ามา
ส่วนเวลาผู้ใหญ่มาก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องพวกนี้
จริงผู้ใหญ่ต้องมาให้กำลังใจผมนะ
ใครบอกใครบอก มีแค่ลุงจิมกับยูทูบเบอร์ไม่กี่คนเองนี่ก็เจออะไรกันอยู่ตอนนี้มรสุม
ไม่เคยได้ยินครับ ครับไม่เคยได้ยิน ยังไม่ได้คุยกัน
ขณะที่ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ยืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าสถานการณ์ที่หมู่บ้านกกอกตอนนี้ปกติดีนะฮะ
ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนอะไรกับผู้ใหญ่
เลยนะผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าทุกอย่างมันย่อมมีสองด้าน
ยูทูบเบอร์ที่บอกว่าเขาเข้ามาละเมิดสิทธิ์มารบกวนเนี่ย
ความจริงแล้วเขาเข้ามาเขาก็สร้างประโยชน์นะมาสร้างอาชีพมาสร้างรายได้
พวกที่ไปคุกคามชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับของลุงพลที่อยู่ในโซเชียลมากกว่า
ผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าตัวยูทูบเบอร์ที่เขาอยู่ที่กกอกเนี่ยเขาไม่ได้ไปคุกคามอะไรหรอก
นี่เป็นการสื่อสารผิดพลาดกันเนื่องจากทางผู้สร้างเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้หรือไม่ถวายวัด เพียงแต่ว่าเขาต้องการสร้างให้เสร็จก่อน ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายอะไรเรียบร้อยเนี่ยเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็จะเอาไปถวายพระ
ผู้ใหญ่นิ่มบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้ นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
ยังมาเคยบอกกับผู้ใหญ่นิ่มนะฮะบอกว่าอยากจะขอสร้างกระเช้าขึ้นภูผาแอก
ภูผาแอกก็เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของพื้นที่นะฮะ
ผู้ใหญ่บอกนี่ยังห้ามไว้อยู่นะยังบอกอยู่เลยว่าโอ้โหเนี่ย
ที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยจะพญานาคอะไรก็แล้วแต่หรือว่าท่อนไม้อะไรที่เพิ่งมีปัญหาเนี่ยยังยุ่งขนาดนี้เลย นี่จะสร้างกระเช้าขึ้นภูผาแอกอีกเหรอ
ไม่ใช่เราไม่ได้ดูแล ค่ะ ครับเมื่อเช้านี้ก็ร่วมกันทำบุญที่หน้าบ้านผมจากหลังจากรับค่าแรงเรียบร้อย
แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนก็
รวบรวมปัจจัยไปถวายพระอาจารย์สมบัติ

ทางลุงพลทางผู้ที่ดำเนินการ
ก็มีภาระเยอะเนอะมีหน้าที่เยอะ

ให้สาราเสร็จก็จ่ายพร้อมกันก็เรียบร้อยแล้วครับ
ก็มีบางรายชื่อของชาวบ้านที่หายอย่างเช่นแบบบางคนไปเขาก็อ้างว่าเขาไปทำไมไม่มีรายชื่อเขาอะไรอย่างนี้

แต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ มันหลายคนหลายความคิดเนาะ

ไม่นะไม่ได้ห่างเหินกับชาวบ้าน
ผู้ใหญ่ถึงขั้นอยากจะลาออกแล้วนี่จากตำแหน่งนี้
บางวันก็มันเหนื่อยก็ท้อเนอะ
แต่ก็ไม่ได้ลาหรอกสู้สู้ไปร่วมกับชาวบ้าน
ผู้ใหญ่นิ่มยืนยันนะฮะคือเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ไม่ได้คิดจะลาออกนะฮะ
แล้วก็บอกว่าก็รับฟังปัญหาทุกคนนั่นแหละนะฝั่งชาวบ้านก็ฟัง
เวลาลุงพลมาบอกอะไรผมก็ห้ามแล้วไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไปเอออห่อหมกอะไรหมดนะครับ
เพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยชาวบ้านอาจจะมองว่าเออทำตัวห่างเหิน
จริงไม่ได้ห่างเหินผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย
ทำอาชีพเสริมก็คือขายของตามสั่ง
เวลามีลูกค้าสั่งผู้ใหญ่ก็ต้องไปส่งของ
คือในมุมหนึ่งผู้ใหญ่ก็ต้องทำมาหากินทำงาน
บางทีชาวบ้านเอ้าไม่เจอเอ้าห่างเหิน
ผู้ใหญ่บอกส่งของอยู่ บางทีต้องไปส่งของ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามลุงพลหลายคดีเลยนะคะ
เพราะว่าไหนก็จะมีคดีกับนักข่าวช่องอมรินทีวี
ลุงพลก็โดนแจ้งข้อหาทั้งทำร้ายร่างกายทั้งพยายามชิงทรัพย์
ลุงพลไปดึงไมค์แล้วก็ไปประชิดตัวไปปะทะกันกับนักข่าว
รวมไปถึงคดีที่กรมป่าไม้มาตรวจสอบ
ตะเคียนแล้วมันไม่ใช่มันคือไม้มะค่าแต้เนี่ยนะคะ

นักข่าวก็เลยถามสองเรื่องเลยเอาเรื่องแรกเรื่องกับนักข่าวก่อน
คำถามก็คือที่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มตอนแรกก็คือลักษณะของการทำร้ายร่างกาย
แต่ที่แจ้งเพิ่มก็คือพยายามชิงทรัพย์กรณีการดึงใหม่
ลุงพลบอกว่ามันรุนแรงไปไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ตัวเองก็บอกไม่ได้หรอกว่าข้อหามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของหมายเรียกเนี่ยก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันไหนเวลาไหนยังไง
ลุงพลก็อยากจะรู้วันเวลาที่แน่นอนจะได้เตรียมตัวเหมือนกัน
ส่วนที่ทางนักข่าวเองบอกว่าก็จะไม่มีการเจรจา
จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเดียวลุงพลบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา

นี่ค่ะส่วนหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ลุงพลบอกว่าถ้าเรียกมาก็พร้อมร่วมมือ
ทำตามขั้นตอนทำตามทุกอย่างถ้าหากว่ามีการแจ้งมานะคะ
ต้องรอดูครับว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหนครับ
ซึ่งถ้าหมายเรียกมาคุณลุงก็ไปไหมหรือ
ก็ต้องไปครับต้องไปผมไม่เคยหลบอยู่แล้ว
ครับก็ยินดีครับถ้าผมอยู่บ้านผมก็ก็

ยังไม่ทราบวันที่แต่สัปดาห์หน้า

จะได้อยู่ บางทีผมไปแล้ว
ไปบวชแล้ว บวชถือศิลแปดแล้วจะว่าผม
น่าจะเกิดจากการเครียดที่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ ครับ แล้วก็น้องบอกว่าถ้ามีถ้าสมมติว่ามันจะต้องไกลเกลี่ยหรือเจรจาจริงๆน้องก็อาจจะไม่ขอไกลเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่สิท
ก็ไปเหมือนเดิมครับผมไม่เคยหลบ ถ้าเรื่องไหนที่เป็นความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ผมไม่เคยหลบครับ ก็ยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกคดีไหนก็ตามแต่นะคะ
คือมีรายงานว่าหมายเรียกของกรมป่าไม้จะเรียกตัวลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหา
วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ อันนี้เป็นรายงานเบื้องต้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าอาจจะต้องเรียกเจ้าของไม้มะค่าแต้มาสอบปากคำก่อน
ไหนแล้วก็ไหนได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็เลยไปคุยกับลุงจิ๋วเจ้าของไม้มะค่าแต้
ถามว่าอ้าวลุงกังวลไหมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาขอความร่วมมืออาจจะต้องสอบปากคำคุยกับลุงก่อน
ลุงก็บอกว่ากังวลนิดหน่อยเหมือนกันแต่ก็พร้อมไปให้ความร่วมมือนะคะ
ก็จะบอกทุกอย่างไปตามข้อเท็จจริงค่ะส่วนตัวเนี่ยก็ตั้งแต่เจอต้นท่อนไม้ก็รู้ตั้งแต่แรก
ว่าเป็นไม้มะค่าแต้ ใช่ลุงจิ๋วบอกรู้ตั้งแต่แรก ใช่ตอนแรกเลยอะ ตอนที่แกเจอ
แต่พอเห็นเขาเอามากราบไหว้กันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็เขากราบไหว้กัน
ส่วนตัวลุงอะลุงบอกว่าลุงไม่เชื่อว่าเจ้าแม่จะมาสิงสถิตอยู่ในไม้ลุงเองอะเป็นคนเจอไม้ก่อนเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ไปกราบไหว้เลยอืมซึ่งคนที่ไปกราบไหว้เนี่ยส่วนใหญ่คือไม่ใช่ชาวบ้านกกอกนะคะครับอืม
ลุงเขาบอกแบบนี้ อาจจะเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างที่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่แหละนะฮะเดี๋ยวรูปมาดูหน่อยนะฮะลานพญานาค ข้างหลังนั่นเห็นไหมฮะ
แต่ว่าตอนนี้ท่อนไม้เนี่ยเขายกไปแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่ยกไปแล้วนะครับ
คือนอกจากเรื่องของท่อนไม้ที่ก่อนหน้านี้เข้าใจกันว่าคือไม้ตะเคียนมีเจ้าแม่โสระพีเนี่ย
ลุงพลนายชัยพลวิพาเองเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าก็มีคนเคยบอกว่าเขาก็คือลูกหลานพญานาค
อ่าก็มีพระที่เคารพนับถืออย่างพระอาจารย์พลชื่อพลเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อ่าก็เนี่ยฮะพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าต้องสร้างพญานาคตรงนี้ขึ้นมา
แต่มีผู้ไปยื่นเรื่องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะว่าไปเนี่ยทั้งบ้านกกอกเลยเนี่ย
มันไม่ใช่ที่โฉนดหรือว่าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ค่ะซื้อขายกันไม่ได้
มันเป็นที่ถ้าไม่อุทยานก็ป่าสงวน ใช่ไหมฮะ ค่ะ
แล้วไปสร้างนี่ก็ไม่รู้มีวิศวกรวิศวกรอะไรยังไงหรือเปล่าสูงใหญ่ขึ้นไปขนาดนี้เนี่ย
วันหนึ่งพังคลืนถล่มลงมามีคนเจ็บคนตายใครรับผิดชอบ
แต่วันนี้นี่คือภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะครับมีผู้ที่ศรัทธาในพญานาค
มาหาลุงพลเอาหินสีแดงมาให้ บอกว่าต้องเอาไปบรรจุ
เอาไว้ที่หัวใจพญานาคค่ะลุงพลก็เลยขึ้นไปนะฮะ
เอาไปบรรจุนะฮะแล้วก็พวกของมนคล
หินสีต่างต่างอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ก็เหลือตอนนี้
จากพระอาจารย์พลที่ลุงพลเขาเคารพนับถือเดี๋ยวจะมาบรรจุเพิ่ม
การสร้างพญานาคนะฮะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
เหลือการพ่นสีด้วยเดี๋ยวจะพ่นสีดำมุก
ตามที่พระอาจารย์พลกำหนดเอาไว้ลุงพลบอกนะฮะ
นักข่าวก็เลยถามลุงพลบอกเอ้า แล้วเห็นเมื่อวานเขาไปฟ้องกัน
กรมอุทยานก็บอกส่วนนี้ที่ป่าสงวน
แล้วมันเป็นที่ป่าสงวนแล้วมาทรงมาสร้าง
ไม่กลัวว่าเขาจะทุบทิ้งเหรอ นี่ยังเดินหน้าสร้างกันอยู่เลยเนี่ย
ลุงพลบอกว่าไม่หวั่นนะฮะไม่หวั่นว่าจะถูกลื้อถอน
ว่าทุบทิ้งพญานาคที่สร้างอยู่ตรงนี้
เพราะได้ประสานไปยังเทศบาลตะบนกกตูมก่อนแล้ว
ก่อนที่จะสร้าง ก็รู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย
เป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อันนี้ลุงพลพูดนะฮะ
บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ
ประสานไปยังเทศบาลตะบนกกตูมแล้ว
ก็เลยไปคุยกับกรมทางหลวงชนบท
นายชัยพลวิพาบอกว่า กรมทางหลวงชนบทแนะนำให้เขาสร้างได้
แต่ถ้าจะสร้างต้องห่างจากขอบทางเก้าเมตร
นี่ฮะอันนี้เขาให้ข้อมูลอย่างนี้นะ ค่ะ
กรมทางหลวงชนบทเผื่อท่านจะชี้แจงเพิ่มเติม
นั้นท่านก็บอกอยู่ว่าเออจะสร้างอะไรมันต้องห่างเท่านั้นเท่านี้ประมาณนี้ใช่ไหม
แต่อันนั้นมันหมายถึงที่บุคคลหรือที่ทั่วไปอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ตรงนี้เขาบอกมันเป็นที่ป่าสงวนไงใช่ไหมฮะ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ยบอกนะครับบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวคงจะไปขออนุญาตเพิ่มเติม
และถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่จะมอบให้เป็นพื้นที่สาธารณะมอบให้กับทางจังหวัดนะฮะ
ผมทำสัญญากับช่างเนี่ยร้อยยี่สิบวันน่าจะเป็นสิบธันวาครับ
หลังจากบวงสวงบายสีแล้วแล้วก็ทำให้แม่โคมาทำขุด
ทำเสาพุตติ้ง สี่ต้น
คือเจตนาผมก็คือผมอยากทำให้เป็นแลนด์มาร์ค
ทำเป็นที่ สาธารณประโยชน์ทำเพื่อส่วนรวม
ไม่ได้มีผลที่จะทำเอื้อเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ตรงนั้นผมไม่มีความคิดอยู่แล้วเรื่องการทำผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง
แต่ถ้าทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยผมจิตอาสาผมมีอยู่แล้วครับ
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่า สิ่งที่ผมสิ่งที่คนอื่นเป็นกังวลว่า
ทำเพื่อเรียกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไหมนี่ต้องรอรอดูครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเรื่องพญานาคเนี่ยลุงพลบอก
หนึ่งคือเทศบาลตะบนกกตูม สองกรมทางหลวงชนบท ค่ะ
สามคือถ้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่มอบให้จังหวัดจังหวัดมุกดาหาร
ไม่รู้ท่านผู้ว่าจะว่ายังไงนะเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน